ผมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้แม่กันหน่อยครับแต่เป็นแม่ตะเคียนนะครับ
ว่าแล้วดิฉันก็ว่าทำไมคุณเน้นคำว่าแม่จังเลย แม่ตะเคียนครับ
เพราะว่าเขามีการไปเจอต้นตะเคียนในน้ำเนี่ยมันยาวยี่สิบเมตร
แต่เอาขึ้นมาไม่ได้เอาขึ้นมาได้แค่กิ่งเดียว
ประมาณสักเมตรกว่านี่แหละนะทีนี้โอ้ร่างทรงเขาก็ต้องทำพิธี
มีการขอเข้ามาเอาขึ้นมากันหน่อยอะไปดูบรรยากาศที่ร่างทรงทำพิธีขอเข้ามา

นี่ครับร่างทรงกำลังทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนนะ

ไปหาปลาไปเจอกิ่งก้านโผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำปิงนะฮะ
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนของเจ้าแม่ตะเคียนบางส่วนออกมา
คืออย่างที่ผมบอกว่าจริงแล้วมันยาวสักยี่สิบเมตรได้ต้นใหญ่โตมาก
แต่เอาขึ้นมาได้แค่กิ่งเดียวแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะ
เอาไปไว้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นของนางประภัยบุญประเสริฐอายุห้าสิบเอ็ดปี
บ้านเลขที่สามเก้าเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลท่าพุษาอำเภอครองขลุงที่กำแพงเพชรนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ตัวนางประภัยที่เป็นเจ้าของบ้านเขาฝัน
ฝันเห็นพระนอนนะฮะต่อมามีคนหาปลาครับ
ไปหาปลาที่ท่าน้ำหน้าบ้านของเขาไปเจอต้นตะเคียนทองดังกล่าวพอดีครับ
นะฮะชาวบ้านก็เลยบอกกันปากต่อปากทีนี้ก็ทำพิธีอยู่เลย
พอทำพิธีปุ๊บเนี่ยฝนตกลงมาหาใหญ่เลยครับคุณผู้ชม
ขณะที่ร่างทรงกำลังทำพิธีหยดน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์อยู่นะ
จู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาสื่อสารได้กับเจ้าแม่ตะเคียน
นะแล้วก็สื่อสารบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยชื่อว่าเจ้าแม่ทิพพวันครับ
อายุ สามร้อยเก้าสิบห้า ปีเออมันก็ใกล้เคียงกับเลขที่บ้านของเจ้าของบ้านพอดีนะครับ
เขาก็เลยบอกว่าเออคิดซะว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาให้โชคกับชาวบ้านแล้วกันนะฮะ
ถ้าเกิดว่าชาวบ้านมีโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนครั้งนี้จะสร้างบุญสร้างกุศลนะฮะ
แล้วก็จะเอาเจ้าแม่ที่เป็นลำต้นใหญ่ในน้ำเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำปิงให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ชาวบ้านเขาทราบข่าวว่ามีแม่ตะเคียนถูกอันเชิญขึ้นมาจากลำน้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ไปตั้งอยู่ไว้ที่วัดดงชะพูนะฮะเลขที่สี่สิบสามบ้านดงชะพลูหมู่ที่ห้า
ตำบลบางมะฝ่อนะครับชาวบ้านก็บอกว่านี่นะฮะช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ย
มีการขุดดินขึ้นมาจากริมน้ำเจ้าพระยาขุดไปขุดมาก็ไปเจอต้นตะเคียนเข้า
ก็เลยทำพิธีอันเชิญขึ้นมาเอาไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับ
ตะเคียนต้นนี้ความยาวสองเมตรครับลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
มีคนเขาก็ไปขอโชคขอลาบขอเลขกันไปถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
พอถูกเสร็จปุ๊บก็ซื้อสบายหลากสีมาถวายเจ้าแม่ตะเคียน
ก็ทำให้คนเขาก็ทราบแล้วก็บอกกันปากต่อปากกันไป
ในวัดนี้ยังมีต้นตะเคียนที่ยังยืนต้นอยู่นะ
ให้ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบกันอีกด้วยภายในวัดนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะฮะ